มาถึงช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมยังบอกข่าวดีกันต่อ
คือเดิมเขาก็เปิดให้บริการคือทดลองวิ่งมาอันนี้จะครบ สี่ เดือนแล้ว
แล้วจะเริ่มเก็บค่าโดยสารทีแรกคือวันที่ สิบหก เมษายนหลังสงกราน
แต่ทีนี้ค่ะความใจดีก็คือหลังจากนี้ขยายเวลานะคะยังไม่เก็บค่าโดยสารค่ะ
โดยนางจินดารัฐชโยธินที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ส่วนต่อขยายสายสีเขียวใต้ช่วงสำโรงถึงสมุทรประการ
คือกรุงเทพมหานครยังคงให้บริการฟรีแบบต่อเนื่องค่ะ
จากเดิมเขาจะเริ่มเก็บเงินสิบหกเมษายนนี้
เพราะว่าเขาเปิดให้บริการฟรีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
คือหกธันวาคมหกหนึ่งก็เกือบจะครบสี่เดือนแล้ว
ช่วงนี้เป็นช่วงของการทดลองเดินรถ
ทีนี้ยังไม่กำหนดแน่ชัดนะคะว่าจะมีการขยายระยะเว้นค่าโดยสารไปจนถึงเมื่อไหร่
แต่ก็จะมีการประชุมเพื่อหาข้อสรุปหลังสงกรานนี้
เบื้องต้นค่ะกรุงเทพมหานครก็มีนโยบายให้เพดานค่าโดยสารส่วนต่อขยาย
สูงสุดจะไม่เกินหกสิบห้าบาทนะคะ
อันนี้คือส่วนต่อขยายช่วงสำโรงสมุทรปราการ
เอามาดูกันหน่อยค่ะว่าไอ้ส่วนต่อขยายเนี้ยมันมีกี่สถานีแล้วมีระยะทางเท่าไหร่บ้าง
นี่เลยค่ะ ช่วงส่วนต่อขยายสายสีเขียวใต้เนี่ยนะคะ มีทั้งหมด เก้า สถานี
ระยะทางทั้งหมดคือ สิบสาม กิโลเมตร
ก็มีสถานีสำโรง สถานีปู่เจ้า สถานีช้างเอราวัณ สถานีโรงเรียนนายเรือ
สถานีปากน้ำสถานีศรีนครินทร์สถานีแพร่กษาสถานีสายลวด
แล้วก็สถานีการเคหะสมุทรปราการนั่นเองนะคะ เก้า สถานี สิบสาม กิโลเมตรค่ะ
สายสีลมช่วงสถานีสะพานตากสินบางหว่าแก่ผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์
เพราะว่าหนึ่งในสามของวันสงกรานมีวันผู้สูงอายุด้วยนี่นะคะ
แล้วก็จะเปิดให้บริการฟรีสำหรับประชาชนทั่วไป สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะเดินทางไปเฝ้า
รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่จะจัดขึ้นค่ะ ค่ะ
ทีนี้ย้ำคุณผู้ชมนิดนึงนะคะช่วงสงกรานแบบนี้เผื่อใครจะเดินทางนะคะ
คือแสดงบัตรประจำตัวผู้สูงอายุรวมถึงบอกยาวไปจนถึงมอเตอร์เวย์หน่อยละกันค่ะ
ใครที่เดินทางนะคะ เพราะว่าทางมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะ งดเก็บค่าผ่านทาง
ตั้งแต่วันที่ สิบ สิบ มาแล้วนะ มาจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน้ เที่ยงคืน ค่ะ โอ ย
ยาวเลย ดี ค่ะ ใช่ ค่ะ